วงการวอเล็กบอลไทยครับเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนรู้สึกช็อกไปตามๆกันนะครับ
เพราะว่าวันนี้สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยแถลงการครับว่า
ทีมวอเล็กบอลสาวไทยรวมสตาฟโค้ชที่รวมตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่นครปฐมนะครับ
มีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบสอง คนนะครับ ทั้งนักกีฬาและสตาฟครับ
ก่อนที่จะมีการกำหนดเดินทางไปในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ
ทางสมาคมแจ้งผลว่าพบเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬา สี่ คนที่เข้าไปช่วยเตรียมทีมเนี่ยติดโควิดวันที่ สิบ พฤษภาคม
ก็เลยให้นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ สามสิบเจ็ด คนไปตรวจหาเชื้อ
แล้วก็ได้รับแจ้งผลว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คนนะครับ
ทั้งหมดเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปิยเวชทันทีครับ
ขณะเดียวกันครับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐนะครับได้สัมภาษณ์กับเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญครับ
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้กำลังรอผลการสอบสวนโรคครับ
แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าสาเหตุนั้นเกิดจากสตาฟที่ได้มีการออกไปซื้อของใช้จำเป็นทั้งที่ด้านนอกแคมป์นะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้เวลาในการออกจากแคมป์ไปซื้อของเพียงไม่นานครับ

ก็ได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็มีการคาดการณ์ว่านักกีฬาเนี่ยอาจจะติดจากผู้บริหารสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลที่ได้เข้าตรวจเยี่ยมแคมป์นะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยก็ได้มีการปฏิเสธนะครับ
พร้อมทั้งยืนยันว่าผู้บริหารก็ได้รับการตรวจโควิด สิบเก้า แล้ว

ส่วนบุคลากรที่ไม่ติดเชื้อนะครับก็จะต้องอยู่ในห้องพักที่แคมป์เก็บตัวเพื่อลดการเดินทางและการแพร่เชื้อนะครับ
ก็ยังมีข้อมูลของทีมวอเล็กบอลชุดนี้มาให้ติดตามกันครับ
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับหลังจากที่มีนักกีฬาทีมชาติไทยติดโควิดนะครับก่อนหน้านี้
ก็ได้มีการเปิดเผยแผนนะครับว่าทัพช้างศึกกลุ่มแรกที่ผลเป็นลบเนี่ย
ก็จะจะสามารถทำการซ้อมด้วยการเว้นระยะห่างแล้วก็ลดการสัมผัส
หลังจากตรวจซ้ำรอบที่หนึ่งในวันนี้นะครับ
จากนั้น สิบแปด พฤษภาคมครับจะรับวัคซีนโดสที่สอง
ก่อนที่จะตรวจรอบสองวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ
ส่วนกลุ่มที่สองที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าแคมป์ทั้งสิ้น สิบแปด คนนะครับ
ตอนนี้ให้แยกไปเก็บตัวที่บุรีรัมย์เทรนนิ่งแคมป์บางบ่อจัง
หวัดสมุทรปราการวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคม
แล้วก็จะรับวัคซีนโดสที่สองช่วงเช้าวันที่สิบสี่พฤษภาคม

ถ้าเกิดว่าผลเป็นลบนะครับจะเข้าแคมป์เก็บตัวในช่วงเย็นวันเดียวกันทันที
แต่การซ้อมเนี่ยก็จะต้องซ้อมแบบเว้นระยะและลดสัมผัส
ไปตรวจโควิดอีกครั้งวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม